ผู้ชายคนหนึ่งขับรถเก๋งอยู่ในลานจอดรถ

แล้วก็ไปชนผนังรอบหนึ่งแล้ว

ตั้งลำใหม่ค่ะพุ่งชนรอบที่สอง
จนตกลงมาหงายท้องล้อชี้ฟ้าแบบนี้

แล้วกล้องวงจรปิดในลานจอดรถจับภาพได้

ขึ้นไปขึ้นไปแล้ว เออตั้ง ลำใหม่ตั้งลำใหม่แล้วก็ปื๊ดมา นี่ฮะแล้วหายไปแป๊บนึงนะ เออ ค่ะ
แล้วแล้วตกแล้ว นี่เนี่ยดูสิ คือรอบแรกเนี่ยมีคนเขามาดู
ชะโงกดูเฮ้ยมีอะไรหรือเปล่าไม่เห็นอะไรไง อา
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะเวลาจังหวะมันก็ผ่านเลยไปนี่ นี่ลงไปเลย
มาแล้วช่วงเวลาที่ทิ้งห่างกันมันก็หลายนาทีอยู่นะคุณ ใช่ใช่
เหมือนเขากำลัง อะไรอยู่หรือเปล่า เขากำลังตั้งสติรวบรวมอะไรอยู่หรือเปล่าใช่ไหม
เพราะว่าผ่านไปประมาณแบบสามสี่นาทีสองนาทีอะไรประมาณนี้ค่ะ
คือชนรอบแรกเนี่ยไอ้ผนังมันตกไปแล้วล่ะนะฮะที่เห็นคนขี่รถจักรยานยนต์มาดู
แต่ว่าพอชะโงกดูคือไม่เห็นอะไรไง อืม ใช่ใช่ใช่แล้ว พอจังหวะคนเสื้อแดงเดินกลับไป
รถเก๋งมาเลยฮะทีนี้ตกไปจริงครับ ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ลานจอดรถแถวห้างดังย่านนนทบุรีครับ

สุดท้ายเนี่ยจากรอบแรกถึงรอบที่สองประมาณสองนาทีคุณผู้ชม
นาทีรถเก๋งตัดสินใจ ชนแล้วก็ตกลงไปใหม่อีกหนึ่งรอบคุณผู้ชมครับ
คือหลังเกิดเหตุเนี่ยพนักงานสอบสวนของสภบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีก็ไปตรวจสอบ
ภาพที่เห็นคือรถเก่งคันนี้หงายท้องล้อชี้ฟ้า
คนขับติดอยู่คารถแบบนี้ครับ
กำแพงเนี่ยไอ้ข้างบนชั้นสามมันก็พังมีรอยชนก็ตกลงมา
เป็นความกว้างสักสี่เมตรความสูงประมาณสักหกเจ็ดเมตรได้
คนขับเนี่ยบาดเจ็บต้นคออยู่ในรถแต่ว่าตอนคนไปถึง
ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงเขาพูดได้นะ เขายังสามารถที่จะพูดคุยได้นะ อ๋อ
มาทราบชื่อภายหลังคือคุณปิติพลอายุยี่สิบสี่ปี
เจ้าที่ก็เอาออกมาก่อนตรวจเช็คตามร่างกายก่อน
มีตรงไหนที่บาดเจ็บหักหรือเปล่าแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ทีนี้ไปถามรอปภรอปภของห้างบอกว่า
ตอนนั้นผมเข้าเวรอยู่ผมได้ยินเสียงเร่งเครื่องของรถ
มาเลยแล้วก็รถเนี่ยไปชนกำแพงผมมาอยู่ข้างล่างนะผม
รีบขึ้นไปตรวจสอบแต่ไม่เจอรถคันนั้นแล้ว
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์วนรอบอาคารก่อน
จากนั้นมีเสียงรถชนกำแพงอีกหนึ่งรอบ
แล้วก็มาทราบภายหลังว่ารถตกลงมาข้างล่าง
ก็เลยประสานตำรวจเข้าไปตรวจสอบ
ถามว่าทำไมเขาถึงเขาถึงไม่ได้เจ็บหนักถึงขั้นกับเสียชีวิต
เพราะว่ามันอยู่ประมาณสักชั้นสามเอง
ใช่แต่ทีนี้คือความสูงอย่างที่บอกมันก็หกเจ็ดเมตร
เห็นภาพแบบนี้ในใจคุณผู้ชมดิฉันถามหน่อย
คุณผู้ชมคิดว่าคนขับรถคันนี้วัยยี่สิบสี่ปีมันเกิดอุบัติเหตุ

เพราะอะไรรู้ไหมหลายคนพอได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็แบบเฮ้ยรอบที่สองที่ถอยไปแล้วมาพุ่งอีกอะ

เอาจริงนะเราไปถามกับแม่ของคนขับรถคันนี้
คุณแม่เล่าให้ฟังค่ะอันดับแรกก่อนจะไปถามที่มาที่ไป
ถามอาการลูกชายแม่ก่อนว่าอาการลูกแม่เป็นยังไง
แม่บอกว่าตอนนี้ยังอยู่ในโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
ตอนนี้อาการลูกแม่นะปลอดภัยดีแล้ว
แล้วก็เลยถามคุณแม่ขาถามหน่อยสาเหตุที่ลูกแม่เนี่ย
พุ่งชนผนังปูนตกลงไปล้อชี้ฟ้าเนี่ย
มันมาจากอะไรลูกแม่เป็นอะไรเป็นอุบัติเหตุหรือเปล่า
แม่บอกแบบนี้น่าจะมาจากสองสาเหตุ
อันแรกอันแรกเนี่ยคือลูกแม่มือใหม่หัดขับ
จะขับรถได้ไม่นานอาจจะยังไม่คล่องอาจจะยังไม่ชำนาญ
ว่าเอ๊ะเข้าเกียร์นั้นเข้าเกียร์นี้มันก็เลยจะส่งผลหรือเปล่า

มันเป็นไปได้ สมมุติว่าเข้าเกียร์ตั้งใจว่าจะจะถอยหลังอ่าเป็นไปได้
แล้วไปปรากฏว่าไปเข้าเกียร์ดีเดินหน้าแล้วเหยียบคันเร่ง อีก แล้ว
อารมณ์ตื่นเต้นรอบสองก็เลยควบคุมไม่ได้
ไม่รู้ อันนี้สาเหตุแรกอีกอันนึงค่ะคือแม่บอกว่าลูกชายแม่เครียด
นี่ไงพอพูดเครียดคนก็จะคิดโยงไปถึงเรื่องพยายามจะฆ่าตัวตายหรือเปล่า
แม่บอกแบบนี้ลูกแม่เพิ่งจะตกงานคือคือหางานทำไม่ได้
แล้วก็นี้น่าจะเป็นปัจจัยเรื่องความเครียดอีกปัจจัยหนึ่งด้วย
ก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองสาเหตุที่คุณแม่เขาได้สันนิษฐานเอาไว้เนอะนะฮะ
แต่ว่าในทางคดีครับพนักงานสอบสวนสพบางบัวทองยังไม่สรุปนะครับว่าเกิดจากสาเหตุใด
เพราะว่าเดี๋ยวต้องรอให้กองพิสูจน์หลักฐานเขาตรวจสอบอีกทีนึง
แล้วก็นำรถเก๋งไปตรวจสอบคงต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่ง
รวมไปถึงถ้าคนขับรถคนนี้อาการดีขึ้น
ก็คงจะไปสอบประคำเพิ่มเติมถึงสิ่งที่เกิดขึ้นว่าพฤติกรรมแบบนี้
มันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเป็นเรื่องของความไม่ชินรถ
เป็นเรื่องของความขัดข้องหรือเป็นความจงใจ
เพื่อให้เกิดเหตุเกิดผลบางประการหรือไม่อย่างไร
จากที่คุณแม่บอกว่าอาจจะเครียดหรือเปล่าตกงานด้วยอะไรด้วยนะครับ
เพราะว่าเมื่อพิจารณาดูจากเหตุการณ์แล้ว
ดูจากกล้องวงจรปิดที่เราเปิดให้คุณผู้ชมดูแล้ว
จะเห็นว่าครั้งแรกเอคนขับก็สามารถถอยออกมาได้อย่างปลอดภัยนี่นา
ถ้ามันเกิดจากความผิดปกติของรถมันควรจะจบแค่นั้นแล้ว
ถูกไหมฮะแต่กลับไม่ยอมเลี้ยวขวาหรือซ้ายไปตามปกติ
ไม่ยอมลงมาดูความเสียหายของรถแต่กลับถอยแล้วก็ คันเร่งเหยียบไปอีกรอบหนึ่ง
อันนี้อันนี้น่าสงสัยสุดท้ายก็ตัดสินใจที่จะตกลงไปข้างล่างนะฮะ
อันนี้เดี๋ยวตำรวจเขาไปหาหลักฐานเพิ่มเติมต่อแล้วก็สอบปากคำผู้บาดเจ็บต่อนะครับ
ส่วนเรื่องความเสียหายแม่ของคนขับรถเองก็ติดต่อช่างรับเหมาก่อสร้างไปสำรวจ
แล้วก็คงจะไปซ่อมให้กับลานจอดรถของห้างด้วย
แล้วก็เดี๋ยวจะมีการไปประมงประเมินการชดใช้กันไปตามสิ่งที่ทางห้างเขามีการเรียกร้องแล้วก็ประเมินมานะครับ
ในส่วนของลูกชายก็คงดูอาการแล้วก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าเป็นอย่างไรนะครับ